สามีเนี่ยเมายาเนี่ย

เตะเสยเข้าปลายคางเมีย

ผู้หญิงเนี่ยอายุห้าสิบสามปี

แล้วก็ลูกสาวเธออายุสิบสองปีโดนสามีทำร้ายครับ

ไอ้ที่เห็นอยู่นี่คือบ้านของพ่อแม่ผู้ชายนะ

พื้นที่ตำบลศรีสุโธอำเภอบ้านดุง
ฝั่งผู้หญิงวัยห้าสิบสามปีนี่เปิดแขนให้ดู
แล้วก็เดี๋ยวให้ดูตรงคางด้วยว่าเธอโดนอะไรบ้าง
จริงบ้านเกิดเธออยู่นครพนมแต่มาเป็นสะพ้ายที่อุดรธานี
แต่งงานกับสามีชื่อทองคูณอายุห้าสิบห้าปี
อยู่กินกันมานานสามสิบปีแล้ว
ก็มีลูกตั้งสามคนเนี่ยที่ผ่านมานะ
เขาบอกว่าอยู่กันอย่างมีความสุข
ก็อยู่กันมาอยู่กันมาอย่างราบรื่นไม่เคยทะเลาะกันรุนแรง

หนึ่งปีที่แล้วสามีเริ่มไปยุ่งเกี่ยวกับยาเสพติดแล้ว
เมายาทีไรก็จะมาอารวาสมาทำร้ายเธอทำร้ายคนในครอบครัว
ทนมาตลอดนี่ฮะตรงคางเธอก็โดน ตรงหัวก็มีเหมือนกัน
จนล่าสุดสองตุลาคมเมื่อวานนี้
สามีเธอเมายาเธอก็บอกไม่รู้ยาอะไรเหมือนกันพี่
อารวาสทำร้ายเธอเตะเข้าปลายคางนู่นน่ะด้านขวานะนี่
เห็นไหมคุณผู้ชม ช้ำๆเขียวๆเนี่ย เธอบอกเธอเกือบสลบ เขียวนี่นะ โอ้โห
ลูกสาววัยสิบสองปี เห็นว่าพ่อทำร้ายแม่อยู่ก็จะเข้ามาห้าม
ปรากฏโดนเตะเข้าสะบักเอวตัวงอเลยอะ เตะลูกตัวงอเลย
หลังจากนั้นสามีบังคับให้เธอกับลูกสาวเดินเท้าไปนะ
ไปเอาห่อกัญชาที่ฝากไว้บ้านของพ่อแม่เนี่ย
เนี่ยเหรอ โอ้ ระยะทางหกกิโลเมตร
โอ้โห มีกำหนดเวลาด้วยพี่น้ำแข็ง
อุ้ยเหรอ ไปเอากัญชามาให้กลับมาภายในหนึ่งชั่วโมงนะไม่งั้นจะฆ่าให้ตาย โอ้โห
สุดท้ายทั้งแม่ทั้งลูกไม่กลับไปครับ
ไม่กลับไปมาซ่อนอยู่ที่บ้านพ่อแม่สามีนี่แหละ
พอมาถึงก็ไม่กล้ากลับไปที่บ้านสามีอีกเลย
จนมีชาวบ้านหวังดีแจ้งเจ้าหน้าที่มาให้ความช่วยเหลือ
ลูกสาววัยสิบสอง สิบสองปีเนี่ย

เล่าไปสะอื้นไปบอกพี่หนูไม่อยากอยู่กับพ่อแล้วอะ
พ่อทำร้ายพวกหนูทำร้ายทั้งหนูทั้งแม่เลย
วิงวอนให้เจ้าหน้าที่พาพ่อไปบำบัดรักษาเถอะ
คือลูกสาวก็กลัวพ่อนะแต่ก็ยังเป็นห่วง
อยากให้พ่อหายอยากให้ใครก็ได้พาพ่อไปบำบัด
จะได้กลับมาอยู่ด้วยกันแบบมีความสุขพ่อแม่ลูก
เบื้องต้นครับทางเทศบาลเดี๋ยวจะประสานงานกับหน่วยงานของรัฐ
ที่มีส่วนรับผิดชอบช่วยเหลือทั้งแม่ลูก
แล้วก็จะพาตัวสามีไปบำบัดรักษาอาการติดยาต่อไปครับ
นี่แหละฮะฤทธิ์ของยาเสพติด
ที่น่าจะต้องตั้งคำถามถึงการปราบปรามแล้วล่ะ
ว่าทุกวันนี้อาจจะต้องเปลี่ยนวิธีหรือเปล่า

กระท่อม กัญชา เราก็ต้มกินได้เองแล้ว
คือมันจะยังไงกันดีล่ะจะควบคุมมันยังไงดี
เรื่องของเรื่องของการอะไรนะ จะช่วยเหลือชาวบ้านให้ สามารถผลิตได้ ค่ะ

แต่ว่าถ้าเรื่องกัญชากับใบกระท่อมเนี่ย
คือคุณหมอก็เคยเปิดเผยผลวิจัยแล้วนะว่า

แต่มันจะนำไปสู่ยาเสพติดชนิดอื่น
พอเมาปุ๊บเนี่ยมันจะคึกมันอยากไปเสพอย่างอื่นต่อไง

ที่คนก่อเหตุคือเสพหลายอย่างผสมกัน